อย่างน้องเอลลี่แล้วก็สามสาววงอารีน่านะคะ

บรรทุกอิ่มเป็นการปล่อยขบวนรถตุ๊กจำนวนหกสิบห้าคันนะครับ
บรรทุกถุงยางชีพค่ะดีมากเลยโครงการนี้
เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชน หนึ่งพันห้าร้อย ครอบครัวนะ
อาศัยอยู่ตามชุมชนแออัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการค่ะ
ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะ
แล้วก็ผู้บริหารหนุ่มคนนี้ก็ขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจกับทุกคน
ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ได้เชิญชวนพี่ตุ๊ก
ที่ขับรถตุ๊กเนี่ยมาช่วยขนส่งถุงยางชีพนะครับ
ทั้งหมดสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน
โดยที่เราใช้งบประมาณประมาณหนึ่งล้านห้าแสน
ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยก็ฝ่าปัญหาวิกฤตโควิดไปด้วยกัน

เจอปุ๊บก็ขอคว้าตัวมาอัปเดตชีวิตการเรียนมหาวิทยาลัยหน่อยนะคะ
หลังจากที่น้องเนี่ยสอบติดมหาวิทยาลัยดนตรีเบิร์กลี่ค่ะ

ซึ่งน้องเอลลี่บอกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกวันเลยค่ะ
ที่ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ
ส่วนเรื่องผลงานเพลงที่รอน้องคัมแบ็คบอกเลยแฟนจ๋า

ประมาณปีหน้าเนาะถึงจะได้เจอกัน
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดถึงน้องเอลลี่นะคะ
ก็ฝากติดตามโปรเจคพิเศษกับสามสาวอารีนาด้วยค่ะ

ไปฟังเสียงน้องเอลลี่กันหน่อยจ้า

ก็สนุกดีค่ะแล้วก็ได้เรียนอะไรใหม่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คือหนูเป็นคนที่ชอบเรียนเองมากกว่าอยู่แล้วด้วยค่ะ

แล้วก็หนูได้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย

แต่ว่าหนูก็พยายามแบบช่วงนี้ก็พยายามแพลนก่อนค่ะ
ว่าแบบอยากทำคอนเซ็ปต์แบบไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้
เพื่อวางไว้ก่อนแล้วก็หวังว่าภายในปีหน้า

หนูก็รอรอคอยคัมแบ็คตัวเองมานานเหมือนกัน
หนูรู้สึกเสียดายแค่แบบไม่ได้เจอพี่โอลี่เฉยค่ะ

ใช่ค่ะก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ช่วงนี้ขอให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองค่ะ
แล้วก็หวังว่าเร็วนี้เราจะได้เจอกันค่ะ